เช้าโชว์จะเรียกว่าเฉาได้ไหมฮะเกี่ยวกับดารา
บาดเจ็บเลยโอ้โหถึงขั้นต้องต่อรองค่ารักษาพยาบาลกัน ครับ
มีการต่อจากสามหมื่นเหลือหมื่นนึงแล้วก็มาเป็นสองหมื่น
ต่อกันกลางรายการเลยคุณผู้ชมแล้วอีกหมื่นนึง

คุณหนุ่มกัญชัย พี่หนุ่มกัญชัยแต่ว่านี่คือวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุครับ บริเวณสี่แยกลำสาลีในพื้นที่เขตบางกะปิ
ตอนนั้นมันสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้าเมษา
คนที่เสียหายคือนางสาวปรารถนาโรจนะแก้วประเสริฐครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรงไปตามถนนรามคำแหงนี่แหละ
แต่รถของคุณขุนชานนท์ครับ ดาราคนนี้ก็เลี้ยวตัดหน้าเธอกระทันหันเลยนะ จะเข้าซอยรามคำแหง เก้าสิบสาม
มันก็เลยไปเฉียวชนกันชนกับมอเตอร์ไซค์ของนางสาวปรารถนา นางสาวปรารถนาบาดเจ็บแขนหักครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะคุณขุนชานนท์ซึ่งเป็นคนขับลงมาจากรถ
แล้วก็ไปเข็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายที่ล้มเนี่ยเข็นไปไว้ข้างทางครับ

พอเข็นมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายไปแล้วก็เดินกลับมาขับรถตัวเองไปจอดไว้ข้างทาง
แล้วก็ลงมาลงมายืนคุยเจรจากัน
คุณปรารถนาหรือว่าคุณติ๊กเนี่ยนะผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าเหตุการณ์วันนั้นว่า
หักเลี้ยวกระทันหันเลยโดยไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวด้วย
เธอที่ขี่มาทางตรงก็เลยชนประตูรถยนต์ของคุณขุนชานนท์จนล้มลงไปครับ
แล้วแฟนของคุณขุนชานนท์เข้ามาพยุงเธอแล้วพาไปส่งโรงพยาบาล
อันนี้ยังดีนะแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไปด้วย
รวมไปถึงถ่ายบัตรประชาชนของคุณขุนชานนท์ไว้
ให้ติดต่อตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไป
โดยมีการบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
อยากให้จบตรงนี้ไม่อยากให้ไปแจ้งความกับตำรวจครับ
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยฮะ
ไม่ได้เปิดไฟเลยใช่ใช่ก็คือเขาเลี้ยวซ้ายกระทันหันเลย
ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเขาเป็นดารา
ตอนนั้นพี่เขาลงมาไม่ได้ใส่แมสนะคะ

เขารับผิดชอบเขาอะไรไหมตอนนั้นเขาพูดว่ายังไง

เขาบอกว่าเขาจะรับจ่ายค่ารักษาให้
ลักษณะเขาเหมือนดื่มสุราอะไรมาไหมหรือยังไงไหม
ตอนนั้นเป็นพี่กู้ภัยที่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์กับเขามากกว่า

ในตอนนั้นเนี่ยเขาดูจะมาดูแลเราเป็นห่วงเราเป็นอะไรบ้างไหมตอนนั้น
ตั้งแต่เกิดเหตุก็คือแลกเบอร์กันไว้

หนูก็เลยแอดไลน์พี่ผู้หญิงที่มาด้วยไป
ก็คือส่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เหมือนเขาก็ต่อรองอะค่ะ
เขาบอกไหมว่าแบบเอออยากให้เรื่องจบตรงนี้นะ

ก็คือจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราทั้งหมดค่ะ
อันนี้คือคุณปรารถนานะครับส่วนแม่ของคุณปรารถนาเนี่ย
เธอเล่าแบบนี้ว่ามีการติดต่อคุยเรื่องเยียวยา
กับแฟนสาวของคุณขุนชานนท์ทางแชทไลน์
แฟนสาวของคุณขุนชานนท์ก็บอกว่า

แต่ทางคุณแม่ของคุณปรารถนาก็ต่อรองไปครับ
ขอเพิ่มได้ไหมจากหมื่นเนี่ยเป็นสองหมื่นได้ไหมแล้ว
จบเรื่องเลยเพราะลูกสาวเขาต้องหยุดงานเพื่อรักษาตัวด้วย
แต่ว่าฝั่งแฟนสาวคุณขุนชานนท์ปฏิเสธครับ

ทั้งที่ค่ารักษาพยาบาลและค่าซ่อมรถ
รวมแล้วนะคุณผู้ชมเกือบสามหมื่นบาท
อันนี้จากที่คุณแม่คุณปรารถนาบอกนะครับ
มันยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นอีกด้วยนะ
ทางคุณแม่ก็เลยขออนุญาตแจ้งความ
ฝั่งแฟนสาวคุณขุนชานนท์บอกงั้นแจ้งเลย
เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ไปคุยแต่สุดท้ายก็หายไปครับ
คุณแม่ผู้บาดเจ็บก็เลยติดต่อไปหาผู้จัดการของคุณขุนชานนท์
ทางนั้นบอกไม่สะดวกดำน้ำอยู่ไม่รู้เรื่องที่มันเกิดขึ้นครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรา ติดต่อไปยังคุณขุนชานนท์ก็ทราบว่า
ตอนที่ติดต่อไปเนี่ยคุณขุนชานนท์ไปถ่ายรายการที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งวันเกิดเหตุก็ยังไม่ได้มีการตกลงกันเรื่องค่าเสียหายว่าจะใช้จ่ายกันเท่าไหร่
แต่ล่าสุดครับมีการไป พูดคุยกันกลางรายการเลยนะ กลางรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยครับ อืม
ฝั่งคุณขุนชานนท์เนี่ยบอกว่าจะชดใช้ให้ สองหมื่น บาทเขาได้แค่นี้เต็มที่แล้ว สองหมื่น
คู่กรณีขอมาสามหมื่นก็มันยังเหลือส่วนต่างอีกหมื่นนึง
ปรากฏว่าเป็นพี่หนุ่มกัญชัยครับเอ่ยปากบอกเลยเดี๋ยวพี่หนุ่มออกเองอีกหมื่นนึงเนี่ย
จะช่วยครอบครัวน้องเขา แต่ที่พูดในรายการก็คือรู้อยู่แล้วว่า
พรบรถจักรยานยนต์มันครอบคลุม สามหมื่น บาทก็เลยแกล้งพูดไปอย่างนั้นเองครับ
เออฝั่งนั้นเขาบอกอย่างนั้นนะส่วนตัวคุณขุนชานนท์ก็มีการขอโทษคุณแม่ของผู้บาดเจ็บ
ที่ทำให้ไม่สบายใจ ยืนยันว่าไม่หวั่นว่าทัวร์จะมาลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โดยหลังจากนี้ครับ อีกสองวันก็จะเดินทางไปพบกับครอบครัวผู้บาด
มาว่ากันต่อนะครับคุณขุนชานนท์เนี่ยบอกว่าหลังจากนี้อีกสองวัน
เดี๋ยวจะเดินทางไปพบกับครอบครัวของนางสาวปรารถนาก็คือผู้บาดเจ็บ
เพื่อจะไปเคลียร์ที่โรงพัก คุณขุนยังยืนยันด้วยนะคุณผู้ชมว่าไม่มีการหนีแน่นอนครับ

รอบต่อไปอะไรประมาณเนี้ยฮะสอง
หมื่นครับที่เขาเรียกมา อ๋อ
อันนี้คือเคลียร์กันในรายการจบไปแล้วป่ะคะ?

ในส่วนที่ทางคู่กรณีเขาบอกว่าทางฝั่งเราคุยกับเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราว่าไงบ้างเอ่ยคะ
ก็น่าจะคุยดีนะครับแต่เสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะแฟนผมอะเสียงเขา ใหญ่ ฟังไหม อืม ค่ะ
แบบกลางบ้างไม่รับผิดชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมผมก็ขอโทษนะครับ ที่ทำให้กระแสมันออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะก็ขอโทษจริงๆครับ
ก็น่าจะเคลียร์กันที่โรงพักหรือว่าอะไรใดๆที่ไหนก็ได้
รอดูนะครับอีกสองวันจะไปเคลียร์ที่โรงพักแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้จัดการของคุณขุนใช่ไหมที่ บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะนางสาวปรารถนาไม่ได้แขนหักซะหน่อย เออแค่ ผิดรูป บวมผิดรูปแค่นั้นเองนะ อืม ค่ะ เออ บวมบวมค่ะอะยังไงก็ไปเคลียร์กันแล้วก็รับผิดชอบซะนะฮะ